วิกฤตน้ำท่วมที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
เกิดขึ้นมานานกว่า สิบ วันแล้วนะครับ
ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลาย
เนื่องจากว่าน้ำได้ลดระดับลง
ชาวบ้านก็ต่างรอคอยวันที่จะได้เข้าไปดูที่พักอาศัย
และเข้าไปฟื้นฟูบ้านเพื่อให้กลับมาอยู่ได้ตามปกติ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
มวลน้ำมหาศาลหลากเข้าท่วมหลายอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
น้ำปริมาณมากไหลผ่านลำน้ำแม่น้ำตาปีผ่านอำเภอพระแสงก่อนไหลเข้าท่วมอำเภอพุนพินอย่างหนัก
กระแสน้ำซัดบ้านเรือนชาวบ้านเสียหายเพียงชั่วข้ามคืน ชาวบ้านเดือดร้อน
อพยพทิ้งบ้านให้จมอยู่ใต้น้ำนานร่วมเดือน ซ้ำยังได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมขังยาวนาน
ชาวพุนพินต้องทนอยู่กับความเดือดร้อน ท่ามกลางสถานการณ์ข่าวสารเรื่องภัยน้ำท่วมระลอกใหม่ไม่เว้นแต่ละวัน
ไปนานกว่าสิบวันสถานการณ์น้ำท่วมที่เข้าขั้นวิกฤตกลับดีขึ้น
เมื่อระดับน้ำเริ่มทรงตัวและค่อยๆลดระดับลงจนพ้นจุดวิกฤต
อดคล้องกับการคาดการณ์ของชลประธานจังหวัดที่ยืนยันว่า
มวลน้ำรอบนี้ได้ถูกระบายออกจากพื้นที่น้ำท่วมในอำเภอพุนพินไปแล้วกว่า สาม ล้านลูกบาศก์เมตร
หลังก่อนหน้านี้ปริมาณน้ำที่เข้าท่วมมีมากถึง ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
ทำให้ขณะนี้เหลือปริมาณน้ำที่ยังท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำเพียง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น
ปีนะลุ่มน้ำตาปีนี้เป็นลุ่มน้ำที่ต้นน้ำนี่จะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัดกระบี่นะครับจะไหลมารวมกันที่อำเภอพระแสงของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จุดที่เฝ้าระวังของลุ่มน้ำตาปีของจังหวัดสุราษฎร์ก็คือจากอำเภอพระแสง
อำเภอเคียนซาอำเภอบ้านนาเดิม มาสู่พุนพินแล้วออกสู่อ่าวไทยนะครับ
ซึ่งขณะนี้นี่แม่น้ำตาปีนี้ที่อำเภอพระแสงนะครับ ได้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
น้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่เจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ก็น้ำจะลงมาที่อำเภอเคียนซา
ขณะนี้อำเภอเคียนซานี่ ยังน้ำยังล้นตลิ่งอยู่ ประมาณสี่สิบเซนติเมตร
จุดเฝ้าระวังต่อไปก็คือที่อำเภอพุนพินการระบายน้ำจำนวนร้อยล้านลูกบาศก์เมตรที่ค้าง
เรียกว่าน้ำค้างทุ่งอยู่เนี่ย จะได้เริ่มระบาย
สถานการณ์น้ำท่วมที่เริ่มดีขึ้นตามลำดับนั้น ส่งผลให้ชาวบ้านในอำเภอพุนพิน
กลับมามีกำลังใจอีกครั้ง เพราะยังได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
หน่วยงานหลายภาคส่วน แม้ต้องสูญเสียบ้านและทรัพย์สิน
และยังเฝ้ารอคอยวันที่น้ำลดลงกลับสู่ภาวะปกติเพื่อเข้าฟื้นฟูบ้านหลังจากนี้
คืออยากให้ช่วยเหลือเรื่องฟื้นฟู ฟื้นฟูนี่อย่างแรงเลยเพราะ
อะไรอะไอ้ปุ๋ยก็แพงอะไรก็แพงอย่างเงี้ย อยากให้ช่วยเหลือเรื่อง
จะไปหาเองนี่คือลำบาก ภูมิใจค่ะที่ว่ายังมีคนคิดถึง
ชาวบ้านเกือบ ห้าพัน คนใน สิบสี่ หมู่บ้านของอำเภอพุนพิน
ได้รับความเดือดร้อนมากกว่าปีที่ผ่านมา
และยังทำให้พื้นที่ในหกตำบลถูกน้ำท่วมเสียหาย
ซึ่งต้องใช้ระยะเวลานานอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
กว่าระดับน้ำจะลดลงสู่ภาวะปกติ
ชาวบ้านทราบดีค่ะว่าในพื้นที่ของอำเภอพุนพิน
มักจะได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมซ้ำซาก
แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้คือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม
และธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไป
ระวีการแก้ววิจิตร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน